คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
ปกติเนี่ยเคียวที่เรารู้จักเนี่ยเอาไว้เกี่ยวข้าว
ชิงทรัพย์บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เขาไปขโมยในสองวันติดเลยนะแต่สิ่งที่ได้ติดมือกลับมา
ก็แค่ไอแพทกับกระปุกออมสินไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่นี่นะถูกกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นี่เลย
คนร้ายก็ปีนเข้ามาในบ้านแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในซอยร่มโพทอง
ชุมชนค่ายเสนีสองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เมื่อคืนวันที่หกพฤษภาคมนี้เองช่วงเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งนะคะ
โดยคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุประมาณสิบแปดปีรูปร่างผอม
ผมยาวประบาไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว
ในมือก็มีไฟฉายแล้วก็เคี้ยวเกี่ยวย่าค่ะ
ถือเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงคนเดียว
จากนั้นเขาก็จอดรถเอาไว้แล้วก็ปีนเข้าบ้านมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เข้ามาปุ๊บก็ปลดล็อกกรอนเดินเข้าไปค้นทรัพย์สินมีค่าภายในห้องต่าง
แล้วก็หลบหนีไปนะคะแต่คุณผู้ชมเขาไม่ได้ทำแค่คืนเดียวอะ
คนร้ายหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกในคืนถัดมาโอ้โหไม่รู้มาดูลาดลาวไว้ก่อนหรือเปล่า
หรือยังไงเนี่ยนะแต่ว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่กลัวใครเลย
เกิดเหตุนะคะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้น
มาพบกับนางสาวลินดาคำรอดแก้วซึ่งเป็นผู้ดูแลบ้าน
บอกว่าผู้ดูแลบ้านเธอเนี่ยนะเป็นคนดูแลบ้านให้กับเจ้าของบ้
ก็คือนางสาวเพชรพรวงศาบุตรอายุสามสิบเอ็ดปีเธอมีสามีเป็นชาวญี่ปุ่น
และทั้งคู่เนี่ยนะคะเจ้าของบ้านกับสามีเนี่ย
อยู่ที่ญี่ปุ่นเมื่อสองปีก่อนจะกลับมาเยี่ยมบ้านปีละครั้งแหละ
ก็เลยวานให้เธอนี้นะคะคือนางสาวลินดาผู้ดูแลบ้าน
ช่วยดูแลทำความสะอาดบ้านให้ทุกวันพระแต่เธอบอกว่าคราวนี้เธอผิดสังเกต
เพราะว่ากระจกประตูถูกทุบแตกทรัพย์สินก็ถูกรื้อ
ค้นกระจัดกระจายเสียหายหมดเลยเธอก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจพอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบก้นบุรีแล้วก็ยังมีหลักฐานหนึ่งก็คือ
ร่องรอยการต้มบะหมี่ภายในห้องครัวด้วยแม่ใจเย็นจริงนะคะ
แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะยังพบรอยเลือดของคนร้ายที่บริเวณลูกกรงเหล็ก
แล้วก็ผ้าห่มในห้องนอนตำรวจเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนทรัพย์สินตรวจสอบแล้วพบว่าที่หายไปก็มี ไอแพด หนึ่งเครื่อง
และกระปุกออมสินเบื้องต้นนะคะตำรวจก็จะตามหาเบาะแสเพิ่มเติม
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าคนร้ายเป็นคนในชุมชนนี่แหละ
มีชาวบ้านเคยเห็นหน้าคนร้ายในสนามม้าแข่งด้วยแน่นอนค่ะ
ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวจับกลุ่มมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ